เขินจนตัวบิดตัวม้วนเลยทีเดียวนะคะ

แต่คู่นี้จะบอกว่าไม่ใช่หญิงสาวกับชายหนุ่มนะจ๊ะ
แต่เป็นแบบว่าถูกใจสาววายอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่านุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์มาปะกันกับโทนี่รากแก่น
เขาบอกว่างานนี้จูบจริงไรจริงด้วยนะจ๊ะ
แล้วหลายคนงงว่าคู่นี้โคจรมาเจอกันได้ยังไงคุณ
แล้วนี่แหละอย่างที่ที่ฉันบอกไปมีฉากเลิฟซีน
เล่นจริงจูบจริงไม่ใช้สลิงหรือตัวแสดงแทนเลยทีเดียวค่ะ
แน่นอนว่าสาวเนี่ยกรี๊ดกราดจิกหมอน
บางคนบอกว่าอิจฉาอิจฉา
อยากจะเป็นคนใดคนหนึ่งนะคะ
แต่สำหรับเจ้าตัวค่ะหนึ่งในนั้นที่ต้องร่วมเข้าฉากด้วยอย่างหนุ่มเต๋า

หรือจะมีความรู้สึกอะไรลึกซ่อนอยู่ในใจ

ขนลุกเหมือนกันครับผม ดูไปดูตัวเองเล่นไปก็ขนลุกเหมือนกันเพราะวันแรกเนี่ยจำได้ว่านั่งดูกับคุณพ่อ
คุณป้าน้องสาวน้องชาย แต่ไม่คิดว่าซีนแรกมาจะจูบกันเลย จำไม่ได้แล้วว่าถ่ายเสร็จนาน
มากแล้วครับ แต่ว่าก็แบบกรี๊ดกันลั่นบ้านครับ ไม่แซวกันมากกว่าครับโอ้ยเกรงเกรงสิครับพี่ไม่เคยอะ ไม่เคยจูบผู้ชายมาก่อนก็ต้องมาจูบกันอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้โหเกรงมาก
เก่งด้วยกันทั้งคู่ครับ คิดมากนะว่ามันจะย้ำภาพลักษณ์ความเป็นคู่วายจริงอะไร อ๋อไม่ซีเรียสแล้วครับ
ชินแล้ว จะว่าเรื่องภาพลักษณ์เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ว่าถ้าเรื่องผิวพันธุดผ่องดูแล้ว
เพราะว่าดูแลตัวเองดีเหลือเกินสำหรับหนุ่มเต๋า
เขาบอกว่าเขามีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองให้ดูดีตลอดเวลา

ส่วนจะเป็นเคล็ดลับอะไรที่ทำแล้วได้ตังค์ด้วย

ก็จะช่วยในเรื่องของผิวพันธุ์
คิดว่าเราอยากลองลงธุรกิจดูแล้วเราก็อยากจะเต็มที่กับมัน

ก็หนึ่งปีที่ผ่านมาครับก็คิดค้นสูตรจนดีที่สุด
แล้วก็แบบน่าสนใจก็แบบลงทุนเลย